อีกหนึ่งฟุตบอลไทยที่ต้องติดตามฟุตบอลโค้กครับโอ้โห
แข่งขันกันมาอย่างยาวนานคุณผู้ชมครับแล้วมาในปีนี้ก็เข้าสู่ครั้งที่สิบเก้าแล้ว
โอ้โหรายการนี้เป็นรายการที่เรียกได้ว่าสร้างนักเตะขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลไทยมากมายเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นเมซิเจชนะทิพย์ก็แจ้งเกิดจากรายการนี้รวมไปถึงกวินธรรมสัจจานันท์ด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ใกล้จะได้ทราบกันแล้วว่า สองทีมผู้แข็งแกร่งของฟุตบอลเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย
โค้กคัพครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีนี้คือทีมใด
หลังจากผ่านการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ทำให้สี่ตัวแทนทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อัสสัมชัญยูไนเต็ด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และอ่างทอง เอฟ ซี
ต้องกลับไปวางแผนสำหรับเกมนัดที่สอง เพื่อเป็นสองทีมที่แข็งแกร่งสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้
จากผลการแข่งขัน เอส ซี จี เมืองทองแชมป์เก่า มีเส้นทางสดใสสู่รอบชิงชนะเลิศ
หลังใช้เวลา สิบ นาทีสุดท้ายในช่วงท้ายเกม ถล่มเอาชนะอ่างทอง เอฟ ซี
ที่ใช้ขุมกำลังหลักจากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์ไป สาม ประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของพงศธรวิเศษพันธ์
ณัฐพลทับถนน และหนึ่งผู้เล่นจากขอนแก่นยูไนเต็ดที่เพิ่งมาเป็นสมาชิกใหม่อย่างสิริมงคลจิตบรรจง
ส่งผลให้เกมนัดที่สองที่บ้านของอ่างทอง เอส ซี จี เมืองทองจะมีโอกาส
ได้พักขุมกำลังบางรายเพื่อความแข็งแกร่งในนัดชิงชนะเลิศ
รายการทัวร์เมนต์นี้ก็คือมันจะมีใบเหลืองสะสมเราก็ต้องเซฟ
ตัวสำรองให้ให้ได้ลงไปสัมผัสเกมบ้าง
เพราะผมมองว่าเรามีสกอร์ตุนไว้แล้วสามลูก
มันก็จะทำให้เรามีโอกาสเข้ารอบสดใส
ขณะที่ฝากอ่างทอง เอฟซี แม้โอกาสจะริบหรี่
แต่ก็ไม่ท้อเพราะถือว่านี่เป็นประสบการณ์สำคัญ
ที่จะต่อยอดน้องสู่สโมสรอาชีพต่อไป
เราเจอเมืองทองเนี่ยเราต้องมาตั้งรับ
ซึ่งเราทำได้ดีนะครับถึงแปดสิบห้านาที
เรามาโดนสามลูกในช่วงห้านาทีสุดท้าย

เราก็จะต้องเปิดเกมลุกมากกว่านี้นะครับ

เพราะฉะนั้นเกมหน้าเล่นในบ้าน
ก็คงจะต้อง วางแท็กติกกันใหม่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีกรีแชมป์สามจากสี่ครั้งหลังสุดในฟุตบอลรายการนี้
และใช้ผู้เล่นหลักจากสโมสรชุดใหญ่ถึง ห้า คน
ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของอสัมชัญยูไนเต็ด
ที่ใช้นักเตะชุดคว้าแชมป์ฟุตบอล สิบแปด ปีกรมพละศึกษา สาม สมัยซ้อน
พ่วงด้วยดาวรุ่งที่ค้าแข้งกับพัทยายูไนเต็ดชุดใหญ่
ซึ่งชัยชนะเหนือบุรีรำสองประตูต่อศูนย์
ทำให้ขุนพลเจ้าสัวน้อยชิงความได้เปรียบไว้ได้ก่อน
หลังสิ้นเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองวันที่สองกุมภาพันธ์นี้
จะได้สองทีมตัวแทนผู้แข็งแกร่ง
ก้าวสู่รอบชิงชนะเลิศประจำปี สองพัน

และต่อยอดในเส้นทางอนาคตการเล่นฟุตบอลที่สดใส
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน